อวยพรทัพวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย

ย้ำนะครับรัฐบาลนี้พร้อมสนับสนุน

ช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับทัพนักกีฬาวอเล็กบอลหญิง
ทีมชาติไทยครับชุดเตรียมสู้ศึก
รอบคัดเลือกโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่

ประเทศฝรั่งเศสนะครับก็จะแข่งขัน
ในส่วนของรอบคัดเลือกเนี่ย
กันยายนนี้แล้วที่โปแลนด์ครับ
โดยทางทัพนักกีฬาวอเล็กบอลหญิง

ทางนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน
ที่อาคารรัฐสภานะครับ
ก่อนจะเดินทางไปแข่งขันวันที่ สิบสอง
นี้ก็มีการนำทีม

นายกเศรษฐาครับบอกว่าก็ติดตามให้กำลังใจ

ภูมิใจกับความสำเร็จและรางวัลที่ได้รับ
จากความทุ่มเทจากความสามารถ
แล้วก็ปรากฏเป็นภาพนี้ออกมานะครับถ่าย

หวังให้นักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนั้น

รอบสุดท้ายให้ได้ตามที่ทุกคนคาดหวัง

นายกรัฐมนตรีครับเน้นย้ำนะหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
สนับสนุนโครงการหนึ่งกีฬาหนึ่งรัฐวิสาหกิจกำชับ

ภารกิจเยอะเลยนะแถลงสภาก็